วิกฤตศรัทธาที่กำลังเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา
เชื่อว่าตอนนี้คนในสังคมให้ความสนใจแล้วก็จับตากันเป็นพิเศษ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหลังจากนี้นั่นก็คือการกู้วิกฤตศรัทธากลับมาโดยเร็วค่ะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีกลุ่มเครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนา
เขามีการจัดเสวนาเรื่องนี้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ กลไกของผู้เข้ามาบวชนั้น ไม่ใช่
เข้ามาสู่สมณเพศไม่ใช่มุ่งที่จะ มาปฏิบัติธรรม ไม่ได้มุ่งที่จะมาหลุดพ้นตามที่พระพุทธองค์ ได้ประทานไว้แต่ว่าที่มาบวชหรือมาอยู่แล้วก้าวหน้าต่อไปในการปกครองสงฆ์ทั้งหลายนั้นกลับกลายเป็นการมาบวชเป็นพระนี่ดี
สามารถที่จะมีเงินจากศรัทธาจากอะไรต่างๆได้อย่างมากมาย
ที่พระสบายทุกวันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ที่เขาใส่บาตรใส่พกเนี่ยเขาตื่นแต่เช้ามาทำบุญ
แต่พระก็นึกว่าให้ตัวแล้วได้บุญ แต่ตัวไม่ได้ตรวจดูเลยครับ
ตัวเป็นเนื้อนาบุญหรือเป็นเนื้อนาบาป
เรื่องเงินเนี่ยนะครับ เป็นของใคร
ถ้าเผื่อว่ารัฐต้องการจริงจังยังทำได้ครับ

พระมีเงินเป็นสมบัติส่วนตัวไม่ได้ ต้องเป็นของสงฆ์

เราไม่ต้องการวัดที่อภิสมาหลา

Walk เดิน พระเหยียบบนพรม ดอกดาวเรือง

เราต้องการพระภิกษุที่เป็นภิกษุจริงๆ
นี่คือข้อความตอนหนึ่งในเวทีเสวนาหัวข้อ
ทรัพย์สินพระ ทรัพย์สินวัด ทรัพย์สินใคร
จัดขึ้นโดยเครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนา
เพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหาวิกฤตศรัทธา
ในพระพุทธศาสนาที่กำลังเกิดขึ้น
นายสุลักษ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์นักเขียนชื่อดัง
สะท้อนถึงปัญหาการถือครองทรัพย์สินของพระสงฆ์ไทยในปัจจุบันว่า
เป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ทำให้พระสงฆ์สามารถสะสมทรัพย์สินเงินทองได้

จึงอยากเสนอให้รัฐบาลปฏิรูปศาสนาออกกฎหมายควบคุม
และควรยุบมหาเถรสมาคม
เพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดได้
ขณะที่นายภัยบูลนิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทาง
และมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา
สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.มองว่า
หัวใจหลักของเรื่องนี้คือการฝ่าฝืนและบิดเบือนพระธรรมวินัย
รวมถึงความหย่อนยานของโครงสร้างคณะสงฆ์จนทำให้เกิดความเสื่อม
ดังนั้นจึงถึงเวลาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันปฏิรูปวงการสงฆ์ไทย
ด้านมุมมองของนายมโนลาวหาวนิชอาจารย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์
นานาชาติจุฬาพรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และเป็นอดีตศิษย์วัดพระธรรมกายแสดงทัศนะว่า
พระพุทธเจ้าฝากพุทธศาสนาไว้กับทุกคน
การเป็นชาวพุทธต้องไม่เชื่อพระอย่างเดียว
ควรศึกษาพระไตรปิฎกและช่วยดูแลผลักดันอลัชชีให้หมดไป
สิ่งแรกที่คสชทำคือควรจะปฏิรูปพระพุทธศาสนา
และไม่ใช่แค่พระศาสนาของพระของบริษัทสี่ครับ
ทำให้ดี แล้วเราจะเป็นทิศทางขวัญกำลังใจของคนในประเทศไทย
ความสุขจะมาสู่ประเทศไทย
วิกฤตศรัทธาพระพุทธศาสนาที่กำลังเกิดขึ้น
จะมีทางออกอย่างไร ปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน